ว่าที่ปราจีนครับโอ้ชาวบ้านเขาบอกไม่ไหวแล้ว
แล้วผมเห็นใจมากมากคนรักรถอะ ค่ะ
เวลาขับรถไปแล้วถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ปึ้งเข้าไป อืม
พังเลยฮะ โอ้โหดูสิ คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งครับ
โพสต์ข้อความว่าเละเลยแม็กตกหลุมอุกบาท
แล้วตอนนี้ก็รอจอดรอช่างอยู่ตรงฟาร์มกรอกสมบูรณ
จะออกไปคลองรังอันนี้เขาเล่านะเขาบอกเอง
เบื่อเส้นนี้เลยวิ่งกลางคืนนี่เละมากหลบไม่ได้เลยสักหลุม
จอดรอช่างอยู่เหตุเกิดทุ่มครึ่งค่ำๆวันจันทร์ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับ
โอ้ยไปถึงแม็กซ์เลยนะผู้สื่อข่าวไปที่เกิดเหตุเลยครับ
เจอเจ้าของโพสต์แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าของรถด้วยชื่อพี่เฉลิมชนอายุสี่สิบเอ็ดปี
อยู่กับเก๋งคันแดงคันนี้คุณผู้ชมทะเบียนเจ็ดสามหนึ่งสองปราจีนบุรี
ยางแล้วก็ล้อแม็กหน้าฝั่งซ้ายแตกครับจอดเดี้ยงอยู่ข้างทาง
เป็นถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้าใกล้กับจุดตัดกับถนนสายทางหลวงชนบท
ปจสามศูนย์สองสาม ครับ คือเรื่องนี้มีสองอย่างนะ
ถนนไม่ดีด้วยแล้วมืด ด้วย เออจะหลบหลุมก็หลบไม่ได้ไง อ่า มืดด้วย โอ้
นี่แล้วพี่เฉลิมชนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปเยี่ยมญาติที่ตะบนกรอกสมบูรณ์มา
กำลังขับรถกลับบ้านในตำบลท่าตูมครับพอมาถึงที่เกิดเหตุ
ถนนไม่มีไฟส่องสว่างโอ้เราจะขับกันยังไงเนี่ย
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีหลุมลึกไง คือลำพังเราก็ต้องใช้ไฟจากไฟหน้ารถอะนะ ค่ะ
มันก็ไม่พออะสว่างไม่พอครับ ขับขับไปตกหลุมปึ้งไป
รถยางแตกเลยล้อแม็กซ์เสียหายขับไปต่อไม่ได้ครับ
เขาก็เลยโทรแจ้งช่างแล้วก็จอดรออยู่แบบนั้นแหละ
ไปถามชาวบ้านหน่อยนี่ตอนมืดมันเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมฮะ
อืม แล้วพอส่องไฟดูโอ้โหดูหลุม หลุมเบอร์เลอร์เลยนี่
ชาวบ้านคนหนึ่งครับใส่ชุดไทยด้วย พี่แกเล่าให้ฟังบอกว่า
แถมยังถนนชำรุดอีกเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เพราะอะไร
รถใหญ่วิ่งผ่านประจำครับพวกรถบรรทุกอะ
มันอันตรายกับคนต่างถิ่นแล้วก็อันตรายกับคนในพื้นที่ด้วย
ที่ต้องขับผ่านเส้นนี้บ่อยไอ้รถใหญ่ขับผ่าน
ตกหลุมไปล้อพังแม็กพัง

ตกไปก็อุบัติเหตุใหญ่เลยนะ

อยฮะ
ข้องลงมาตรวจสอบพื้นที่ตรง

แบบบางทีคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางก็เกิดอุบัติเหตุขนาดคนในพื้นที่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุเลย หลุมมัน อืม
มากเลยอะ โอ้โห

ระหว่างที่พี่เขาอัดคลิปฟ้องอยู่
หวาดเสียวตอนรถมาเมื่อกี้ เออ
รถขับผ่านมืดเห็น คนแต่งชุดไทยมากลัวนะเนี่ยนั่น
ชาวบ้านฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องครับมาตรวจสอบหน่อยมาแก้ไขหน่อย
เห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้รถใช้ถนนบ้าง

ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนแถวนั้นโอ้โหดูหลุมเบลเลอร์เลย อืม